ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เป็นเหตุแห่งความเศร้าสลดนะฮะบ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดตรังนะครับ
คุณแม่แล้วก็ลูกอีกสองคนนะ
ลูกชายกับลูกสาวเสียชีวิตอยู่ในบ้านนะครับในสภาพถูกยิง
ค่ะ คือทางญาติญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายนะครับ
เชื่อว่าก็คงจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวนี่แหละนะครับ
วันนี้ตำรวจก็ส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดนะครับ
แล้วก็ ญาติญาติก็มารับศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาแล้ว
บ้านที่เกิดเหตุคือจุดนี้นะครับเป็นทาวน์ฮาวส์ที่อยู่ติดกันสามหลัง
ที่เป็นในส่วนบ้านของเขานะส่วนบ้านของเพื่อนบ้านคนอื่นอยู่ข้างกันก็มีนะครับ
ห้องนอนชั้นสองของทาวน์เฮาวส์ ในสวนสาธารณะพรุชีหมู่สองตำบลโคกหล่ออำเภอเมืองจังหวัดตรังเนี่ย
ส่วนลูกสาวอายุสิบสี่ปีเสียชีวิตอยู่บนเตียงนอนในห้อง ลักษณะห่มผ้าอยู่บนเตียง
ส่วนลูกชายวัยสิบหกปีเสียชีวิตลักษณะนั่งหลังพิงกำแพง มือขวาเนี่ย
กำอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดเอาไว้กระบอกหนึ่ง
ตำรวจสพเมืองตรังกับเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบมาเก็บหลักฐานนะครับ
จากการสอบสวนเนี่ยทำให้ทราบว่า

เป็นผู้จัดการธนาคารแห่งหนึ่งในจังหวัดตรังนะครับ

ลูกน้องเมื่อวานนี้ก็โทรศัพท์มาหาแต่ก็ไม่รับสายนะครับ
เพราะว่าความจริงเมื่อวานนี้ที่ทำงานเนี่ยมีนัดประชุม
แต่ถึงเวลาแล้วโอ้โห สายแล้วก็ยังไม่มาทำงานไม่มาประชุม
โทรไปหาก็ติดต่อไม่ได้ ก็เลยโทรไปหาสามีนะครับ
สามีของผู้ตายแล้วก็พ่อของลูกอีกสองคนที่เสียชีวิตด้วยนี่แหละ
สามีนี่ก็เป็นผู้จัดการแบงค์เหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาอยู่ที่กระบี่
บอกว่าเออติดต่อไม่ได้ไม่ได้มาทำงานสามีก็พยายามเปิดกล้องวงจรปิดที่บ้านดูนะ
เพราะว่าเขาจะมาแค่ช่วงเสาร์อาทิตย์แต่ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาบังเอิญไม่ได้มา
เนื่องจากอยู่ที่กระบี่ทำงานอยู่ที่นั่น เอ๊ะกล้องวงจรปิดที่บ้านทำไมมันไม่มีการอัปเดต
ลักษณะความเคลื่อนไหวอัปเดตในบ้านเลยแล้วมุมมันแปลก ก็เลยบอกให้น้องสาวช่วยมาดูให้หน่อย
น้องสาวมาถึงบ้านเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับก็พบว่าห้องนอนชั้นสองเอาเสียชีวิตกันหมดเลย
ศพนะครับ เช้าวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ เราไปที่บ้านหลังนี้อีกครั้งนะครับ
ที่บ้านก็ปิดล็อกนะครับไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรญาติญาติเขาเดินทางไปรับศพเพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนา
บรรยากาศในหมู่บ้านก็เงียบหมดแล้วฮะ ชาวบ้านเพื่อนบ้านก็ เสียใจกันหมดอะ
เพราะว่าได้รับศพมาแล้วก็มีพิธีรดน้ำศพกันเมื่อช่วงเย็น
แล้วก็นำมาประกอบพิธีที่นี่เตรียมสถานที่เอาไว้ญาติญาติเจ้าหน้าที่ธนาคาร
รวมทั้งเพื่อนของน้องสองคนที่เสียชีวิตเนี่ย
นี่ก็มารดน้ำศพกัน เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
คุณแม่เป็นผู้จัดการแบงค์นะครับส่วนลูกก็ยังเรียนอยู่
ลูกชายอายุสิบหกลูกสาวอายุสิบสี่ คุณพ่อแล้วก็เป็นตา ของน้องทั้งสองคนเนี่ย
ท่านบวชอยู่นะฮะ บวชเป็นพระอยู่ที่วัดนี้แหละครับ ค่ะ
วัดควรนาแคร์เนี่ยเมื่อวานนี้ก็ไปที่บ้าน
หลังจากทราบข่าวของลูกสาวกับหลานสองคน
หลวงพ่อท่านก็บอกว่าโอ้โหมันก็วิบากรรม
ไม่รู้จะว่ายังไงเหมือนกันหลวงพ่อท่านบอกนะครับ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับท่านผู้ชมครับ

ถึงแม้ว่าญาติจะไม่ติดใจสาเหตุการตาย
ทางคดีตำรวจก็ต้องทำไปตามกระบวนการเพื่อให้สิ้นสงสัย
ขั้นตอนแรกก็คือส่งศพไปผ่าชนะสูตรอย่างละเอียด
เพื่อให้เกิดความชัดเจนทางนิติวิทยาศาสตร์ ว่ารักษณะของกระสุนที่เข้าไป
กระสุนของหนึ่งในสามที่เสียชีวิตจะใครยิงใครอะไรยังไงก็แล้วแต่
มันสอดคล้องกับหลักฐานที่เจอในที่เกิดเหตุหรือไม่ ตอนนี้ยังสรุปไม่ได้
ว่ามีเหตุจูงใจอะไรหรือประเด็นอะไรในการก่อเหตุ
ต้องรอผลการชนสูตรพลิกศพอย่างละเอียดที่ออกมาก่อน
ถึงจะสรุปสำนวนคดีได้ ก็คือต้องรออย่างละเอียดแล้วครับว่า
ตกลงแล้วสภาพศพแต่ละศพเนี่ยทั้งสามศพเนี่ย ถ้าจะเกิดเหตุ
ทำกันเองในครอบครัวเนี่ย ลักษณะของวิถีกระสุนของคนไหน
คนไหนเนี่ยจะเป็นแบบไหนอะไรยังไง
ตรงนี้ตำรวจบอกว่าต้องรอก่อนหรือ เกิดผลออกมาแล้ว
เออมันไม่ใช่ค่ะมันจะมีการฆาตกรรมอะไรยังไงหรือไม่
อันนี้ก็ต้องรอนะครับ พันตำรวจเอกสานิตพลเพชร
ภูมิกับการสพเมืองตรังบอกว่าการผ่าชนะสูตรอย่างละเอียด
ที่ส่งศพไปที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์เป็นการผ่าตรวจสอบวิถีกระสุน
นะครับ เพื่อหาข้อสรุปให้ชัดเจน
ขณะนี้ยังสรุปไม่ได้ ว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
เป็นการยิงกันเองหรือไม่ ต้องรอผลนะครับ และไม่ขอยืนยันด้วยนะครับ
ตามที่มีข่าวออกมาว่าจะเป็นลูกชายคนโตที่ก่อเหตุยิงแม่กับน้องสาวแล้วยิงตัวตายหรือไม่
อันนี้ไม่มีการยืนยันจากตำรวจนะครับต้องรอผลผ่าชนะสูตรผลการตรวจวิถีกระสุนนะครับ
ส่วนการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบ้าน ตำรวจบอกว่าตรวจแล้วนะครับไม่มีสิ่งผิดปกติ
ไม่มีบุคคลอื่นเข้าออกบ้านหลังนี้เลยนะครับโดยบ้านหลังนี้ อาศัยอยู่กันสามคนนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็คือแม่แล้วก็ลูกชายคนโตที่เรียนอยู่ชั้นม สี่ แล้วก็ลูกสาวเรียนอยู่ชั้นม สอง
นี่นะฮะแม่อายุสี่สิบห้า ลูกชายสิบหกลูกสาวสิบสี่ส่วนคุณพ่อเนี่ยอายุสี่
เป็นผู้จัดการแบงค์เหมือนกับแม่แต่ว่าพ่ออยู่ที่กระบี่
จะกลับบ้านเฉพาะวันหยุดแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์
แต่สัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ได้กลับบ้าน เมื่อวานนี้วันจันทร์นะครับ
หลังจากที่ทำงานของภรรยาติดต่อมาว่าติดต่อภรรยาไม่ได้
ก็เลยตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบ้านก็ไม่พบความเคลื่อนไหวอะไร
ก็เลยให้น้องสาวช่วยมาดู พอน้องมาดูก็เนี่ยแหละครับ
พบว่าเอาเสียชีวิตแล้วทั้งบ้านเลยสามศพเลย ค่ะ
ในบ้านนะครับมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้สองตัว
ที่ชั้นล่างหนึ่งตัวชั้นบนอีกหนึ่งตัว
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดย้อนหลัง
พบว่าช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งของคืนวันอาทิตย์
ก่อนจะพบศพวันจันทร์เนี่ย เห็นลูกชายกับลูกสาว
อยู่ที่ชั้นหนึ่ง กำลังเดินขึ้นไปห้องนอนชั้น
สอง แต่กล้องที่ชั้นสองเนี่ยไม่เห็นนะครับไม่เห็นภาพอะไรนะครับคาดว่าอาจจะถูกปรับทิศทางหรือเปล่า เดี๋ยวต้องรอนะฮะ ภาพที่เห็นจากการที่คุณพ่อให้การกับเจ้าหน้าที่ไว้ก่อนหน้านี้เนี่ย ต้องเอามาเปรียบเทียบกับภาพที่ตรวจสอบได้ณขณะนี้ อืม ค่ะเมื่อช่วงเย็นนะคะทีมข่าวของเราไปสังเกตการณ์ที่บ้าน

ดูเงียบนะดูเป็นคนเรียบร้อยครับก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากกว่า
เพราะว่าก็เห็นกันอยู่คนใกล้บ้านบ้านใกล้เรือนเคียงกันใช่ไหมครับ
แล้วก็มีเหตุการณ์ ที่ ไม่คาดฝันก็อาจจะ เกี่ยวกับสภาพจิตใจอะไรพวกนี้ครับผม
นี่นะคะที่เราถามเกี่ยวกับเรื่องของยาคลายเครียด
หรือว่ายารักษาเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าเนี่ยค่ะ
เพราะว่ามันมีประเด็นในลักษณะที่ว่าเอ๊ะ น้องน้องในครอบครัวนี้ที่เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
โดยเฉพาะน้องผู้ชายเนี่ยมีอาการโรคซึมเศร้าอะไรด้วยไหม
มีความเครียดอะไรไหมเพราะว่าก็พยายามหาสาเหตุนะคะ
ว่ามันจะเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง
ทีมข่าวก็ไปคุยกับชาวบ้านย่านนี้นะคะ
ก็บอกแบบเดียวกันว่าคนมาออกกำลังกายกันน้อยลงมาก
ทั้งช่วงค่ำและช่วงเช้าหลังจากเกิดเหตุสลดนี้ค่ะ
ระหว่างที่ทีมข่าวกำลังจะกลับช่วงประมาณสัก สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ญาติของผู้เสียชีวิตหกคนค่ะ
ก็เข้ามาเก็บของที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
ใช้รถกระบะสี่ประตูสีดำตอนออกจากบ้านเนี่ยก็ถือตะกร้าผ้าและของใช้ส่วนตัวออกมา
ทุกคนคือยังอยู่ในอาการโศกเศร้าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ
ทีมข่าวก็เลยไม่เข้าไปรบกวนไม่เข้าไปถามอะไร
เพราะเชื่อว่าทุกคนยังไม่อยากจะพูดอะไรไม่อยากจะอธิบายอะไร
เพราะว่ายังอยู่ในอาการโศกเศร้ากันอยู่
ก็เนี่ยค่ะก็แค่พยายามจะอธิบายบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะคะ
ส่วนที่งานศพค่ะก็มีการสวดคืนนี้เป็นคืนแรก
เพื่อนและญาติญาติมาแสดงความเสียใจนะคะ
ครอบครัวบอกว่าขอจัดพิธีแบบเป็นการส่วนตัว
กำหนดสวดพระอภิษฐรรมศพเจ็ดคืน ฌาปนกิจศพ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ค่ะ
ก็อยู่ระหว่างการหาสาเหตุนะคะ ใช่ครับ
ที่เหลือก็ต้องรอผลการผ่าชนสูตรศพ